คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ปฐุมธานีเนี่ยมีกระบะคันหนึ่งหัวร้อนเหลือเกิน
คนที่เขาไปเจอเหตุเนี่ยบอกว่าเขาขับรถไปส่งลูกนะจะไปโรงเรียน
กระบะคันนี้ก็บีบแร่ไล่มาอืมอ่า
สุดท้ายเนี่ยพอไปมีเรื่องมีราวกันเนี่ยถึงขั้นเอาปืนออกมาเนี่ยเพื่อขู่เขาด้วยนะครับ
ขี่ยังไงเด็กอยู่ในรถอะ ทำไมจะยิงนี่ละไงมีปืนจะยิงไง

คือหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่ผู้หญิงท่านนี้ก็กล้ามากเลย
เพราะว่าเท่าที่ฟังคือคนขับกระบะคันนี้เหมือนกับ

แต่เกิดเป็นปืนจริงขึ้นมาแล้วยิงขึ้นมานี่ทำยังไง

บอกว่าขับรถจะไปรับลูก
ที่โรงเรียนย่านลำลูกกาคลองสองที่ปฐุมธานี
รถก็ติดการจราจรก็แบบโอ้โหติดขัดเลย
กระบะคู่กรณีเนี่ยมาบีบแตร่ไล่รถเธอ
จากนั้นก็เร่งเครื่องขับแซงขึ้นมาปาดหน้า
จนเธอต้องเหยียบเบรกกระทันหัน
ลูกที่ไปรับมาจากโรงเรียนเนี่ยหัวทิ่มเลย
ก็ขับตามไปบีบแร่เรียกให้กระบะจอดเพื่อจะเคลียร์
ปรากฏว่าพอลงไปก็อย่างที่เห็นเลยฮะมีเพื่อนที่มาด้วยเขาลงไป
นี่ครับเขาบอกเจอคนขับกระบะเนี่ยเหมือนกับถืออะไรอยู่ในมือ
เหมือนเหมือนกับเป็นปืนจะเอามาขู่ก่อนที่จะขับหนีไปแบบนั้นนะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับเอาลองฟังหน่อยนะฮะ
ไปซะไปซะให้เราไปซะให้เรากลับไปแบบเหมือน
เลิกยุ่งกับเขา เลิกมาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็กลับมาที่รถเราก็
พี่ผมเข้ามาบอกแล้วแบบแล้วเขาทำไมจะเคาะทำไมแล้วทำไมจะต้องให้หนูเห็นแล้วปืนเขาจะเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยเคาะวางไว้มันตั้ง

นี่แหละหลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าถ้ามีปืนเป็นปืนจริงแล้วยิงมาเนี่ยโอ้โหยุ่งเลย
ท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยบอกกับเราบอกว่าเมื่อคืนนี้พอโพสต์คลิปไป

ทีแรกบอกขอโทษครับรบกวนลบคลิปด้วยนะครับ
ทางฝั่งนี้เขาเลยบอกว่าขอเหตุผลหน่อย
เขาก็บอกก็ไม่รู้ใครส่งข้อความมาให้ลบคลิป
แล้วเหตุผลคืออะไรค่ะแล้วก็คนนี้ก็เงียบหายไป
นี่ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่เอาคลิปนี้มาลงเตือนภัยเอาไว้
ซึ่งหลายคนเขาบอกว่าเขาก็เคยเจอกระบะคันนี้เหมือนกัน
เจอแถวคลองหกอ่าแต่ว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยที่ลำลูกกาของสองนะครับ อ้าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความอะไร ค่ะ ใช้รถใช้ถนนนะคะมีน้ำใจ